เงินตัวทองก็ต้องมา แต่ทีนี้ตัวเงินตัวทองตัวเนี้ยที่ เออ
จังหวัดระยองนะคะคนดุมากค่ะเพราะว่าช่วงที่เจ้าของบ้าน
ไปเจอแหมขู่ฟ่อฟ่อนึกว่างู อืม เฮ้ยอุ้ยยังไม่เห็น
จบเลยได้ไหมข่าวนี้จบแล้วพอแล้ว เดี๋ยวสิไปดูก่อน
นี่ไงจุดที่เจอตัวเงินตัวทองเนี่ย
คุณยายม่วยค่ะเป็นเจ้าของบ้าน
อยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะ
ลืมลืมต้อนเป็ดเข้าเล้าก็เลยต้อนไปแล้วก็จะไปปิดกรงเหล็ก
เปิดออกมาเอ้าตัวเงินตัวทองนอนอ้าปากแล้วขู่
มันมันขู่อย่างนั้นเหรอ เดา
เรามันก็ต้องขู่แบบนั้นแหละ
และนอกจากนั้นไม่พอพุ่งมาหาคุณยาย
ดุจังดุมากเลยนะคะ
ด้วยความตกใจคุณยายปิดประตูเราเป็ดเลยตั้งสติ
ไปตรวจสอบรอบที่สองยังอยู่
แต่ทีนี้กินเป็ดกินไก่คุณยายไปแล้วด้วย

ต้องแจ้งกู้ภัยแล้วค่ะคุณยายบอกไม่ไหวค่ะ
กู้ภัยมาถึงอุปกรณ์บ่วงไงคล้องคอดึงไป
แต่เจ้าตัวนี้แรงเยอะยื้อยุดฉุดกระชากกันสักพัก
บิดซ้ายบิดขวาโอ้ยแต่ว่าสรุปสุดท้ายค่ะ
ก็สู้คนไม่ได้อยู่ดีช่วยกันจับออกมาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ

ใช้หลายคนและใช้เวลาตั้งแต่ฟ้ายังยังสว่างอยู่เลยจนมืดแบบนี้
โอ้โหเป็นปฏิบัติการที่ยาวนาน
สรุปแล้วเขาคนนี้เขาตัวนี้

ตัวนี้ยี่สิบกิโล หนักนะ
หนักนะเอ้าแล้วภาพนี้ให้ดูอะไร เห็นอะไรไหมคะ อะไรอะ ให้ดูลาย
เห็นเห็น ลายมัน เห็นลายเขาเลยเนาะ เออลายเขาเออลายเขาเขาเออลายลาย
เป็นกลมนะลายเขาเป็นกลมเนอะ
โอโออยู่นะโออยู่ โออยู่นะ
อืม โอเลยโอเลยแหละ ได้ได้ อันนั่นแหละนั่นแหละ
กู้ภัยก็เลยขอย้ำเตือนพี่น้องนะคะ
พบเห็นสัตว์อันตรายแบบคุณยายแบบนี้นะ
ให้รีบแจ้งตั้งแต่แรกเลยอย่า พยายามจับด้วยตัวเอง อ่า
หรือว่ารอเวลาเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดความเสียหาย

เสียเป็ดเสียไก่ บางคนไปเสียกับอย่างอื่นนะดิ
อย่างเดียวไม่พอ ไปเสียกับน้ำเต้าอีก ใช่ไหมล่ะ เออ ต้องมีอะไรอีก นั่นไง ปูปลา ชวนเข้าคุกเข้าตารางตลอดเลยนะ เอาดู
เรื่องของโชคลาภที่ว่ามันมากับตัวเงินตัวทองใช่ไหม